ถ้าหากว่าคุณไม่ระวังอาจจะเสียใจก็ได้
กรณีเด็กติดอยู่ในรถ

น้องหนูคนนี้ค่ะอายุเพียงแค่สองขวบเท่านั้นเองนะคะ
ติดอยู่ในรถพ่อแม่ออกไปธุระ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบมาช่วยนี่แหละค่ะ
เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองตราดนะคะ
ผู้ที่มาช่วยคือเจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุกู้ภัยสมาคมสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดค่ะ
มาช่วยเหลือหลังจากที่คุณอำนาจวันสิริ

บอกว่าลูกสาววัยสองขวบติดอยู่ในรถ
โดยที่ก็ยังติดเครื่องยนต์อยู่
เสียบกุญแจคาไว้ในรถเลยนะคะ
แล้วคุณแม่ของน้องเนี่ยพี่ผู้หญิงคนนี้คือคุณกันที่มาเดชพงศ์
ก็บอกว่าได้มาซื้อของที่ตลาดสดแห่งนี้แหละ
โดยให้สามีนะคะซึ่งเป็นเจ้าของรถคุณพ่อคนนี้แหละ
นั่งรออยู่ในรถกับลูกสาว
แต่ว่าคุณพ่อเนี่ยสามีเนี่ยนะ
วิ่งลงไปทำธุระที่ร้านค้าฝั่งตรงข้าม
คือกะว่าคงไปแป๊บเดียวอะไปครู่เดียวอะ
แต่ปรากฏว่าขากลับมาเนี่ยจะเข้ากลับไปในรถ

แล้วก็เห็นลูกสาวนั่งร้องไห้ตกใจอยู่ในรถนะคะ
พ่อแม่ก็ตกใจเหมือนกันล่ะค่ะ
งานนี้ก็เลยแจ้งทางเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ

เอาลวดสอดเข้าไปทางด้านข้างกระจกฝั่งคนขับ

ก็สามารถดึงสลักที่ล็อกประตูได้

เปิดประตูได้แล้วก็อุ้มน้องออกมาแบบนี้ค่ะ
โล่งอกโล่งใจไปตามกัน

แป๊บเดียวชั่วครู่เดียวไม่เป็นไรหรอกแบบนี้

แล้วเด็กอะค่ะเด็กสองสามขวบกำลังอยากรู้อยากลอง

แล้วก็เกิดแบบนี้ขึ้นมายังไงเป็นห่วงเป็นใยจริง
อย่าได้คิดว่าแป๊บเดียวไม่เป็นไรนะคะ